คุณผู้ชมมีคำถามอยากจะถาม อ่า
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
รู้ยัง ไม่ไม่โลกแตกนะ ตอบมาแล้ว เดี๋ยวเฉลยให้ฟัง คำถามโลกแตกแล้ว หรอ เอาเหรอ ไข่ ไก่ ไก่
มันซะเลยคุณผู้ชมฮะ ครับผม ไม่ทันแล้ว ฉันกลับแล้วไม่ทันแล้ว เออ เต็มที่แล้ว เออ ไม่ทันแล้วท้อง แก่แล้ว ไม่ ไหวแล้วนั่งไม่ไหวแล้ว เออ้ ก็ยืนไหนออกนั่นเลย คุณผู้ชม ฮะบน หลังคารถ เออสาว เจ้าของรถครับ ไม่ ไหวไม่ ไหว เอ ย เออ โอ้ ไม่เคยเจออะเออ ฮะ

เกิดก่อนกัน แล้วก็โพสต์ภาพนี้เป็นคลิปนี้ฮะ เออ
ครับ คือเป็นที่ที่เธอจอดรถอยู่ประจำนะ ไก่ก็ไม่เคยมาออกไข่บนรถสักตัวไอ้คราวนี้ไม่แน่ใจเหมือน

ทำไมถึงมาออกไข่บนหลังคารถแล้วจังหวะที่เดินมาเจอเหมือนกำลังจะออกอีกฟองด้วยอะ เออแต่มันตกใจครับอื้อ ฮือโอ้ยจริงเหรอ
ตกใจไข่หดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว อ๋อ โอเค เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋ออ๋อไข่หดเข้าท้องไก่ เออ มันก็เลยหนีไป ก่อนซึ่งเธอเชื่อว่าการที่ไก่มาออกไข่บนรถน่าจะมาบอกใบ้อะไรสักอย่างไม่ก็ให้โชคให้ลาภแน่นอน แต่ไม่ใช่แค่เธอที่เชื่อว่าจะได้โชคจากไก่ครับบรรดาคนที่มาดู
คลิปนี้ครับก็มาถามทะเบียนรถอ้าวเธอไม่กั
ครับเธอตอบเลยห้าหกห้าหนึ่ง ห้าหกห้าหนึ่ง บอกแค่นี้พอ บางคนเข้ามาคอมเมนต์ตีเลขกันยกใหญ่เลยใกล้ เหรอ
ต้องเป็นเก้าเก้าครับ ไก่ไข่บนรถก็ศูนย์รวม เป็นเก้าเก้าศูนย์เออ อะไรเนี่ยอ๋อเหรอ อา เออเหรอ
ไข่ ไข่ออกบนรถให้ลดหนึ่งแต้มเป็นเก้าแปดเก้าอะไรเนี่ย
ของเขา โอ้ยดอมคือเองยังเรียนไม่ถึง
ยังเรียนไม่ถึงคนก็เข้าใจกัน

บางคนสงสัยว่าทำไมไข่ไก่เปลือกสีขาว
ปกติเคยเห็นแต่ไข่ไก่ออกสีน้ำตาล

เจ้าของคลิปมาตอบทันทีไม่ได้คอนเทนต์
ไก่มาออกไข่บนรถเธอจริง
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ต้องเฉลยหน่อย
เรื่องของไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน อ่า
มีมหาวิทยาลัยวอริก วอริกแล้วก็ เชฟฟิลด์ครับในอังกฤษ
นี่มานี่มาแบบวิชาการมาเลย
คุณดูข่าวไทยรัฐคุณต้องได้วิชาการ

ฉันกำลังจะบอกว่ามีคนในไลฟ์เราบอกว่าเป็นศูนย์
เก้าสอง พอคุณมาวิชาการฉันไปไม่ถูก

ตัวเลขก่อน วิชาการวิชาการ
พี่ขวัญคิดว่าอะไรไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ฉันยังยืนว่าเป็นไข่มันไม่มีไข่มันจะมีไก่ออก
พี่เบิร์ตบอกไก่ อ่านี่ฮะไก่จริง ๆ ด้วยคุณผู้ชมฮะ ไก่ เคยอ่านแล้ว
เขาบอกแล้วคนก็สงสัยอ้าวแล้วไก่ตัวแรกของโลกอะ
มันก็ต้องเกิดจาก ไข่ ก่อนไหม ไม่ใช่ครับ มัน ก็ต้องเกิดจากไข่ก่อนดิ เออ
อืม จำเป็นในการเริ่มต้นและเร่งกระบวนการตกผลึกของเปลือกไข่ให้แข็ง
แต่ว่าเหตุผลที่ทำไมไก่ตัวแรกมันมา
มันมาจากการกลายพันธุ์ของไดโนเสาร์

คือไดโนเสาร์ก่อนกลายพันธุ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่เราเคยเห็นว่า
ไดโนเสาร์บางตัวเนี่ยก็เหมือนลิงบ้าง

แล้วก็มีบางตัวเหมือนไก่ครับ
มันกลายพันธุ์จนมาเป็นไก่แล้วค่อยออกไข่

วัดเขาเจดี ไม่รู้จัก
วัดล้างที่ชุมพรจำได้ไหม

แล้วบอกว่าจะไปบูรณะวัดนี้นะ จำได้ขวัญจำได้

คนไปคราวนี้คุณผู้ชมไม่ใช่วัดร้างแล้ว
แต่พอไปแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูครับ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

นั้นนะฮะ ให้แนวทาง
เลขมาสำหรับงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้ลองฟังดู
ครับ สู่เป้า สู่เป้าแหวน สู่เป้าแหวน อันนี้ผมก็เรียนไม่ถึงเหมือนกัน
เพราะผมฟังไม่ออกก็คงต้องพึ่งเลขที่ปรากฏหน้าจอ
ที่มีคนเขาตีไว้ให้นะครับ
อะตามนั้นละกันนะคะได้ยินเป็นอะไรก็ตามนั้นเนาะมา
ต่อกันที่อ่างทองเขาบอกว่าชาวบ้านแตกตื่น

มันมีกิ่งเนี่ยต้นตะเคียนขนาดใหญ่ต้นนี้เลย อ่า
หักลงมาแล้วเขาบอกว่าต้นตะเคียนเนี่ยสองร้อยกว่าปี

สารเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดโพเกลียบค่ะ

เจ้าแม่ตะเคียนทองเพราะว่าอะไรกิ่งของต้นตะเคียน
อายุกว่าสองร้อยปีมันหักโค้น

ชาวบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าต้นตะเคียนทองนี้

ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตาทวด
เป็นที่เคารพนับถือที่สำคัญ
เป็นที่พึ่งพาทางใจของชาวบ้าน

แล้วก็ไปตัดต้นตะเคียน

ขอเลขกันเหมือนเดิมค่ะ

คุ้นไหมคุ้นไหมคุ้นไหมได้ไหม เออเออแปดสอง เหรอจริงไหม แปดสองศูนย์เหรอ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลย เออ ทำไม
เบอร์ใครเบอร์พี่เหรอ ต้องจัดต้องจัดแล้ว เฮ้ยหน้าตามหน้าตาม
เธอตอบแทนการเลี้ยงดูอย่างดีของคุณแม่ครับ ออกรถใหม่ให้เลยฮะ อืม

ร้องเลยนั่น

ชอบไหม เป็นยังไงความรู้สึก

ถึงแม้ว่ารถคันนี้มันจะไม่ได้แพงมากนะ
ไม่อยากให้แม่ขับใหญ่มากหรือเล็กเล็กใหญ่ไปหรือว่าเล็กไป อืม

ดอมอย่าเพิ่ง ดอมอย่าเพิ่ง

พี่พี่เบิร์ตคะพี่พี่รุ่นเดียวกับแม่น้องอิงฟ้าแล้วค่ะ

รถป้ายแดงที่คุณอิงฟ้าวราหะครับ

แต่ไม่ใช่คันแรกนะ นี่
เมื่อสักสองสามปีก่อนเพิ่งถอยให้คันแรก นี่ถัดมา อ่า

คันเก่า ฮุนได เออ คันก็นานหน่อย มีอายุหน่อย แรก เงินเก็บก้อน แรกเลยที่ซื้อ ให้แม่นะคะ

เขาบอกว่าอยากจะให้คุณ แม่ ได้ใช้แทน คันเก่าที่เคยซื้อให้ได้ สมบุกสมบันอยู่พอสมควร
แล้วก็มอบเงินสดให้ด้วยกว่าครึ่งแสนให้กับคุณแม่ครับ
แล้วก็มอบเงินให้พี่สาวคนโตเป็นของขวัญย้อนหลังวันเกิดอีกด้วย

นอกจากอวยพรแล้วเนี่ยต้องถามเลขทะเบียนด้วยสิ
เลขทะเบียนอะไรคันใหม่เนี่ยสี่กไก่รอเรือสามเก้าหนึ่งครับ
ส่วนคันเก่าเออคันเก่าก็ต้องมีของเหมือนกันทางขวา
คันเก่าฮุนไดเก้าลจุรา
หกสามครับ นี่ เฮ้ย สามเก้าหนึ่งกับหนึ่งหกสามมันหกเขมรตีลังกาแล้วมันเป็นเลขเดียวกันเลยนะ

นั่น ไว้ไปกราบแม่นะครับนะฮะย้ำอีกที
ไปดูไอดอลด้านตัวเลขกันบ้างดีกว่า

เริ่มกันที่เจ๊นุกครับบารมีมหาเห็ง
แจกแนวทางรัฐบาลไทยงวดสิบหกธันวาคมครับ
ให้เลขห้าตัวเบลอเลยนะข้างบนอะ
เลขห้าฮะแล้วจับคู่เอาครับ
มีจับคู่โชว์ให้ดูแล้ว
ต่อกันที่แม่น้ำหนึ่งพิรดาบุญนี้บารมีปู่ครับ

แล้วก็ให้เลขสามตัวมาด้วยข้างล่าง
คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองเลือกดู
ไปต่อกันที่พ่อน้ำสองมนศิษย์คำสร้อยครับ

แวะซื้อที่ลบบุรีครับเป็นเลขอะไรครับ

นี้นะครับอย่าลืมนะครับ แปด หกห้า แปด ห้าหกนะครับ

ไอดอลด้านตัวเลขก็มาให้กันแต่เนิ่น
คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกัน